กิโลกรัมคงที่นะคะส่วนสะโพกไก่ราคาปรับขึ้นมาสองวันแล้วนะอยู่ที่
ต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวค่ะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ไปดูราคาของปลากันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ไปดูเลย
ราคาของปลานะคะไปดูกันค่ะอ่าสำหรับปลานิลนะคะ
สี่สิบห้าถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะส่วนปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ลองดูแล้วกันคุณผู้ชมช่วงนี้วัตถุดิบบางอย่างอาจจะมีการปรับราคาขึ้นบ้างแต่